จังหวัดสะแก้วเปิดปุ๊บนะคะบรรยากาศนี่ชุนละมุนเลย
เพื่อที่จะพยายามตรวจสอบความเสียหายจากเหตุเพลิงไหม้
ที่ตลาดโรงเกลือที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ส่วนสาเหตุตอนนี้หลายคนก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ค่ะนำโดยนายอำเภออรัญญประเทศ
ร่วมกับตำรวจภูทรคลองลึกจังหวัดสะแก้ว
ได้นำเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นที่ตลาดโรงเกลือนะคะ
เบื้องต้นตรวจสอบความเสียหายอยู่ที่ ห้า ล้านบาทค่ะ
นายนัทชัยนำภูลสุขสวัสดิ์นายอำเภออรัญญประเทศ
พร้อมพันธ์ตำรวจเอกเสกสรรวัฒนภงศ์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรคลองลึกพันตรีชาญว่องไวเมธี
ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสอง
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบสอง กองกำลังบุรพา
นำเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจหาสาเหตุเพลิงไหม้บริเวณอาคารบี
ภายในตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
นางสิงหลางปรีอายุสามสิบห้าปีเจ้าของร้านชาวกัมพูชา
ซึ่งเป็นร้านค้าต้นเพลิงบอกว่า
เช่าร้านนี้มาจากนายนพดลทศตระกูลธรรมคหบดีในอำเภออรัญญประเทศ
ปกติไม่มีคนนอนเฝ้าร้านนะคะเพราะว่าต้องกลับไปพักฝั่งกัมพูชา
กระทั่งสามนาฬิกาทราบว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ร้าน
แต่ว่าไม่สามารถเดินทางข้ามฝั่งมาได้นะคะ
เนื่องจากด่านพรมแดนอรัญญประเทศนั้นปิดค่ะ
ต้องรอจนหกนาฬิกาจึงรีบเดินทางเข้ามาดู
พบสินค้าเสียหายทั้งหมดนะคะมูลค่ากว่า สาม ล้านบาท
ส่วนใหญ่เป็นผ้าห่มร่มกระเป๋าเต็นท์นอน
เสื้อกันฝนและพรมเช็ดเท้าค่ะ
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะคะ
ส่วนมูลค่าความเสียหายรวมแล้วอยู่ที่ประมาณห้าล้านบาท
ขณะที่บรรยากาศบริเวณจุดเกิดเหตุค่ะ
เจ้าหน้าที่ยังคงปิดกั้นไม่ให้ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไป
เพราะว่าอาจมีกลุ่มมิจฉาชีพเข้าไปขโมยสินค้า
โดยมีเจ้าหน้าที่กัมพูชาเข้าไปดูแลอีกทางหนึ่งด้วย
เพื่อรายงานให้รัฐบาลของกัมพูชารับทราบต่อไปค่ะ